พี่น้องเกษตรกรต้องจับตาสภาพอากาศมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็น

สร้างความเสียหายให้แก่พืชผลทางการเกษตรได้ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสาน
อากาศเย็นถึงหนาวยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดค่ะ
เกษตรกรควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ช่วงนี้น้ำค้างแรงเวลาตากพืชผลทางการเกษตร
ต้องระวังเปียกชื้นและระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกข้ามถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็น
เกษตรกรควรใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหย
กลางวันอากาศร้อนค่ะต้องควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์
และระวังโรคพืชจากเชื้อราคลื่นลมสงบค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้ฟ้าเปิดฝนลด
เกษตรกรเร่งฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตร
แต่สัปดาห์หน้าจะมีฝนเพิ่มขึ้น
จุดที่มีฝนคลื่นลมค่อนข้างแรงค่ะ